ช่วงแรกไปดูเหตุเพลิงไหม้กันก่อน
เกิดขึ้นนะคะสำหรับโกดังโกดังนี้
เป็นโกดังที่เก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์

เกิดขึ้นกลางเมืองพิศนุโลกเลยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงไปกันเยอะค่ะ

เพราะว่าเป็นเพลิงไหม้ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ใช่คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันมีประจุไฟมีอะไรต่างที่มันเป็นเชื้อเพลิงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันนะคะ
ควบคุมเพลิงได้สำเร็จส่วนสาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดการณ์เบื้องต้นก่อนนะคะ
พิสูจน์หลักฐานยังไม่ได้ลงพื้นที่นะคะแต่คาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่ายสองที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกรับแจ้งเหตุ
เพลิงไหม้โกดังเก็บสินค้าร้านไทยหมาดมสาขาโคกช้าง
ริมถนนเส้นมิตรภาพขาเข้าเมืองในตำบลสมแข
ที่เกิดเหตุกลุ่มควันขนาดใหญ่กำลังพวยพุ่ง
เหนือท้องฟ้าประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลนครพิศนุโลก
อบจพิศนุโลกอบตสมแข
และเทศบาลตำบลอรัญยิกกว่าสามสิบคันค่ะ
เข้ามาระดมฉีดน้ำเป็นการด่วน
จุดเกิดเหตุเพลิงกำลังโหมลุกไหม้โกดังเก็บแอร์และตู้เย็น
อยู่ในนี้อยู่ในกระดังนี้ประมาณสี่ร้อยเครื่อง
และกลุ่มเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว
นะคะเพราะว่าในโกดังมีวัสดุที่ทำจากโฟมด้วย
แล้วก็มีน้ำยาแอร์ด้วยใช่ค่ะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี

ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่ามีพนักงานของทางร้านตอนแรกเลยก่อนจะเกิดเพลิงไหม้
เขาได้กลิ่นเหม็นไหม้จากด้านหลังของโกดัง
จากนั้นสปริงเกอร์ทำงานขึ้นมานะคะ
แต่ว่าสปริงเกอร์ก็เอาไม่อยู่ดับไฟไม่ทันค่ะ
เพราะว่าไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็ว
และตอนนี้โกดังได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ
ความเสียหายเบื้องต้นมูลค่าที่เจ้าหน้าที่ประเมิน
ไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
ส่วนสาเหตุจริงจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรหรือว่าอะไร

เดี๋ยวจะลงพื้นที่หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ